แต่ไปดูข่าวจับงูกันหน่อย
อันนี้ใหญ่จริงเพราะว่าตัวมันใหญ่มาก
คุณตัวเขื่องยาวใหญ่ชูคอคู่แบร่ไม่ใช่

ถ้าใครเห็นงูก็หวาด กลัวสิโอ้โหชูคอขู่ฟ่อแบบนี้เป็นงูจงอาง
คุณขนาดใหญ่ยาวกว่าสี่เมตร
ไปเจอกันที่ยาลาแตกตื่นกันทั้งหมู่บ้าน
แล้วครับคุณ เดี๋ยวนะอันนี้คือมันพันอยู่ที่อะไรอะ
คุณเหมือนเป็นกระติกน้ำเหรอคะ เออ

นี่ทั้งหน่วยกู้ภัยทั้งชาวบ้านทั้งทหาร
ระดมกันจับวุ่นกว่าสามชั่วโมงกว่าจะจับได้นะคุณ
เหตุระทึกนี้เกิดขึ้นที่บ้านเล็กที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับสี่หมู่สาม
สำแยกบ้านเนียงตำบลลิดลอำเภอเมืองจังหวัดยาลา
ทีมจับกลุ่มได้ประดิษฐ์อุปกรณ์จับงูขึ้นมาใหม่เลย
นี่เลื่อยกันตรงนี้เลย

คือต้องอาศัยความยาวหน่อย
ในการจับนะฮะต้องอาศัยท่อยาวกว่าหกเมตร
บ่วงกับเชือกที่ปลายท่อทำให้มีความปลอดภัยแข็งแรงขึ้น
เพื่อจะรัดหัวงูพร้อมใช้ความระมัดระวัง
เมื่อลงมือจับก็ปรากฏว่างูชูคอแผ่แม่เบี้ย
แล้วก็พุ่งฉกเข้าหาชุดจับกลุ่มทันที
แตกแตกกระเจิงกันหมดนะฮะ
แล้วงูเขาไม่อยู่นิ่งค่ะคุณ
เลื้อยหลบหนี เมื่อกี้นี่ไปเป็นงูหนังสือ

เดี๋ยวอีกหน่อยอีกแป๊บนึงจะเป็นงูจนตรอกแล้วเนี่ย

ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ใช้เวลาสามชั่วโมง
ในการเข้าปฏิบัติงานจับงู
ด้วยความสำเร็จแต่ก็ต้องบอกว่าทุลักทุเลจริงนะฮะ
หลังเจ้าหน้าที่จับงูได้ตรวจสอบลักษณะก็เพราะว่าเป็นงูจงอางครับ
หรือว่าชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่าอูลาสลอมีขนาดใหญ่ความยาวสี่เมตรครับ
เผยเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าไม่เคยพบเห็นงูจงอาง

แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นงูเจ้าที่
คุณยิ่งส่องใกล้ดูตาเขาน่ากลัวนะ

คุณอาริยานี่ผมเห็นเลยแขนคุณขนลุกเลย

โดยนายซาดีเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุภายในบ้าน

ลูกสาวเดินไปเปิดตู้หนังสือเพื่อนำหนังสือมาอ่าน
ตกใจฮะเห็นงูขนาดใหญ่กำลังขดตัวอยู่บนหนังสือ
ก็เลยรีบวิ่งหนีสุดชีวิตมาบอกพ่อจ๋าแม่จ๋า

โอ้โหเราบางทีไม่เห็นนะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบเข้ามาในการช่วยเหลือนะฮะ
แล้วก็จับงูไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ
เป็นงูมีพิษคิงครอปบ้า
ใช่ฮะน่ากลัวจริงนะครับ